คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่ดราม่าของแม่ชมกันบ้างดีกว่า
เป็นไอดอลคุณภาพเนี่ยนะคุณผู้ชมค่ะ
ทำอะไรชาวเน็ตเขาก็จับตามองไปหมดแหละ

และล่าสุดแม่ชมของเราถูกชาวเน็ตบางประเภทที่ไม่คิดแบบนั้นนะคะ
จู่ก็มีกระแสข่าวว่าแม่ชมเนี่ยรักลูกไม่เท่ากัน
เหตุมาจากคลิปคลิปนี้เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูพร้อมกันเลยค่ะ

ชาวเน็ตเขาสังเกตว่าในคลิปเนี่ย

น้องสายฟ้าคนกางเกงสีฟ้านะ ใช่
แล้วน้องพายุล่ะแม่ไม่สนใจเหรอไม่รักเหรอ
มีคำตอบให้ชาวเน็ตช่างสังเกตแบบนี้ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันบ้านใครบ้านมันเนอะค่ะ
นึกถึงวันที่เขาโตพอที่จะอ่านคอมเมนต์ได้อะไรได้อย่างนี้ดีกว่า
เอาจริงคือไม่ได้รับมาใส่ มาเป็นอารมณ์อะไรอย่างนี้แล้วอะค่ะ
ก็เข้าใจจริงชมก็ไม่ได้โดนคนเดียวถูกไหมบ้านอื่นเขาก็โดน
เป็นไงล่ะลอยตัวเหนือดราม่าไหมล่ะเคลียร์เรียบร้อยนะคะสำหรับดราม่า
ไปส่องความน่ารักของพี่สายกันอีกสักรอบดีกว่านะคะ
ล่าสุดเนี่ยกลายเป็นช่างภาพกิติมศักดิ์ไปแล้วจ้า

คือพี่สายเนี่ยจะคนละบุคลิกกับน้องไพ
ถ้าเกิดว่าใครเข้าไปดูในโซเชียลเนี่ยเขาจะมีลักษณะบุคลิกท่าทางที่แตกต่างกัน
สายจะออกสายแบบเฮฮาเฮฮาหน่อย

คือนึกภาพไม่ออกเลยว่าถ้าเราเป็นนางแบบแล้วให้พี่สายเนี่ยถ่ายรูปให้

เบอร์ไหน เพื่อให้ภาพออกมาเพอร์เฟคที่สุดอย่างที่พี่สายต้องการ
บ้านใครบ้านมันอันนี้นะไม่ดราม่านะจ๊ะ